คุณค่ะแต่ช่วงนี้ในตลาดสิ่งที่ขายดีคืออะไรรู้ไหม
เขาบอกว่านี่ไข่มดแดงเพราะว่าหนึ่งปีหาทานได้หนึ่งครั้ง
ชาวบ้านก็เลยออกไปแห่ไข่มดแดงแบบนี้ค่ะ
ชาวอีสานเนี่ยช่วงนี้เป็นช่วงแบบกรอบโกยของเขาเลยคุณ
เหมือนเป็นซีซั่นของไข่มดแดง
ใช่ค่ะฤดูการนี้พลาดไม่ได้เลยเหมือนกัน
ไข่มดแดงต้องบอกว่าราคาของไข่มดแดงสูงตามขนาดของไข่นะ
เนื่องจากว่ามันเป็นที่ต้องการของตลาดนะ
แล้วไข่มดแดงที่จำหน่ายในท้องตลาดเนี่ย
ราคาบางช่วงอยู่ที่ห้าร้อยไปจนถึงเจ็ดร้อยบาทต่อกิโลกรัมเลย
ราคาดีมากบางช่วงเกินด้วยนะ
ดิฉันเคยไปถามอยู่ที่ตลาดบางช่วงแปดร้อยบาท
ก็มีเหมือนกันราคาสูงเป็นธรรมดาเพราะว่ามันคือของสูง
ใช่กว่าจะได้มามันต้องแห่สูง
แห่สูงแล้วมันก็ต้องมีการคัดแยก
มันมีกรรมวิธีแล้วมันก็มาแค่ปีละครั้ง
ใช่ไหมดูค่ะวิธีการหาไข่มดแดงของเขาก็คือแห่ไปเนี่ยค่ะ
คุณสุนันพิมครามออกมาแห่ไข่มดแดงตามถนนในหมู่บ้านเลยนะ
หลังจากที่เขาว่างเว้นจากการทำนาปรังช่วงหน้าแรงอย่างนี้
นี่ก็เป็นรายได้เสริมที่ดีมากเลยนะคะ
มดแดงมันจะมาสร้างรังอยู่บนต้นไม้เยอะ
และที่บอกราคามันสูงเพราะว่ามันต้องแบบเป็นมันต้องเกิดขึ้นตามธรรมชาติคุณ
นึกออกไหมมันไม่ได้แบบว่าสามารถเพาะเลี้ยงได้เหมือนจิ้งหรีดเหมือนอะไรในสมัยนี้

พยายามหาช่องทางอยู่แต่ว่าก็ยังไม่ได้มีแพร่หลายขนาดนั้น
คือตามธรรมชาติมันก็จะดีกว่าใช่ไหมคะเขาก็เลยพากันออกมาหาไข่มดแดงไปขาย
เป็นการสร้างรายได้เป็นกรอบเป็นกรรมในช่วงแรงแบบนี้นะคะ
อุปกรณ์ที่ใช้ก็คือไม้ไผ่ลำยาวผูกติดกับถังน้ำหรือว่าอุปกรณ์อะไรก็ได้ตามถนัดเลย
แห่ให้รังมดแดงมันแตกเพื่อจะให้ไข่มันร่วงหล่นลงมาใส่ถัง
แล้วก็คัดแยกวิธีคัดแยกทำไงเราเคยเล่ากันไป
ทีหนึ่งใช่อีกวิธีหนึ่งก็ใช้น้ำ ใช้น้ำ
ด้วยก่อนก็คือในถังมีน้ำแล้วก็มาแยก
ขั้นตอนในการเอาแป้งมันโรยอีกทีนึง
บางคนเขากินตัวแม่ด้วยนะแม่เป้งอย่างนี้ก็มีมันก็จะเปรี้ยวหน่อยอะไรอย่างนี้นะคะ
นางสุนันเนี่ยค่ะชาวบ้านในตำบลสำริดบอกว่าบางวันหาได้เยอะมากนะ

คุณคิดดูดิเงินเท่าไหร่อะ หนึ่งพันถึงหนึ่งพันห้าร้อย

เป็นอาหารที่แบบอร่อย

แล้วคนขายก็ขายได้ราคาดีด้วยรายได้งามมากนะคะ
ก็สร้างรายได้ให้กับชาวบ้านในช่วงฤดูแรงแบบนี้
ปีมีแบบไม่กี่เดือนเองนะ
มีโอกาสปีนี้ยังไม่มีโอกาสได้ทานเลยอะ

แกงผักหวานใส่ไข่มดแดงเนี่ย

เอาง่ายไข่เจียวมดแดงก็ได้

จากไข่มดแดงมีโอกาสเสาะแสวงหาทานกันดูนะ